ไปกันที่กำแพงเพชรครับคุณผู้ชมครับพี่คนขับรถแบ็คโฮเขาเล่าให้นักข่าวฟังบอก
คุณนักข่าวเนี่ยนะผมก็พยายามขุดสระน้ำขุดสระน้ำเนี่ยนะฮะ
จะเอาดินมาถมปรากฏว่าอะไรโดนใจผมไม่รู้นะครับ
ขุดอยู่แต่ตรงนี้ ขุดอยู่แต่ตรงนี้ จนเจอพระพุทธรูปรูปปั้นสององค์
ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าน่าจะมีอายุมากกว่าสองร้อยปีฮะ
พระสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านนะครับไปอัญเชิญพระพุทธรูปปูนปั้นสององค์ครับ
คือปางสะดุ้งมารแล้วก็ปางป่าเรไรคาดว่ามีอายุไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีครับ
พบที่บ้านหนองจอกหมู่สี่ตะบนท่ามะเขืออำเภอคลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชรคือจะเอามาเก็บรักษาให้ชาวบ้านเนี่ย
กราบไหว้ที่วัดหนองจอกพัฒนาซึ่งเป็นวัดในพื้นที่ห่างจากจุดที่พบ
หนึ่งกิโลเมตรครับหลังจากเคลื่อนย้ายมาที่วัดนะครับ
ก็เอามาล้างทำความสะอาดพระพุทธรูปปูนปั้นสององค์นี้พบว่า
พระพุทธรูปมีสีดำครับคุณผู้ชมสภาพสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ชาวบ้านเอาน้ำอบมาประพรมเพื่อขอพรแล้วก็จุดทูปเสี่ยงทายตัวเลข
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคครับหลายคนเห็นเป็นเลขหนึ่งเลขสอง
เลขห้าเลขเก้าเขาว่าแบบนั้นนะนะครับแล้วเลขทะเบียนรถกระบะของวัด
ที่ไปเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปมาที่วัดก็คือบ่อใบไม้จอจานหนึ่งหกเจ็ดแปด
อุทัยธานีครับ ชาวบ้านเชื่อกันว่านี่แหละฮะ
รถกระบะที่มันบรรทุกมา ชาวบ้านเชื่อว่าพระพุทธรูปที่พบนะครับ
จะสร้างความโชคดีแล้วก็เป็นมงคลให้กับหมู่บ้าน
นายปียะมุกศิกวัฒน์อายุสี่สิบหกปีเขาเป็นคนขับรถแบ็คโฮที่ขุดพบพระพุทธรูปเนี่ย
เขาเล่าบอกว่าเขาถูกว่าจ้างให้มาขุดดินในพื้นที่ดังกล่าวครับ
จะถมสระน้ำคุณผู้ชมนะฮะ เริ่มขุดมาตลอดทั้งวันจนตกบ่ายตกบ่าย
ก็มาเจอพระพุทธรูปปูนปั้นทั้งสององค์อยู่ใกล้กันนี่แหละ
ซึ่งระหว่างขุดดินมาถมสระเนี่ยนะฮะ อะไรมาดนใจก็ไม่รู้
อยากจะขุดอยู่แต่ที่เดิมที่เดิมที่เดิมเนี่ย
ขุดไปสักพักก็เจอพระพุทธรูปครับ จึงนะฮะ ค่ะ
ลงไปเอาพระพุทธรูปขึ้นมาแต่ยกยังไงก็ยกไม่ขึ้น
ก็เลยอธิษฐานจิตบอกว่าถ้าอยากขึ้นมาก็ขอให้ยกได้นะ
ยกได้จริงครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห
จากนั้นเนี่ยก็ให้เจ้าของที่ดินรับทราบนี่ผมเจอพระพุทธรูปนะ
คือเขาบอกว่าไม่ได้มีการฝันก่อนมีลางบอกเหตุไหมอะไรไหมนะ
เปล่าเลยขุดดินก็เจอนะครับก็ยังแปลกใจอยู่อย่างที่ผมบอก
อะไรดนใจนะนะฮะ ส่วนอายุของพระพุทธรูปสององค์นี้นะครับ
เดี๋ยวต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
เก่าแก่แค่ไหนแต่ว่าถ้าใครจะไปชมนะครับ
ไปกราบไหว้ก็ไปที่วัดหนองจอกพัฒนาตะบนท่ามะเขืออำเภอคลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชรได้ครับ